มีเรื่องของคนโรคจิตในปั๊มน้ำมันนะฮะ
ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอก็ไปเข้าห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแถวสามโคกปฐุมธานี
ระหว่างที่ทำธุระอยู่เนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งใช้โทรศัพท์มือถือมาแอบถ่ายนะฮะ
ไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปก่อน
เข้าห้องน้ำหญิงนะฮะของปั๊มน้ำมันนะครับ
เข้าห้องน้ำหญิงนะฮะแขนสั้นกางเกงขาสั้นคนนี้ใส่แมสเนี่ย
แล้วก็จะมีหญิงสาวผู้เสียหายนะครับที่เดินเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานฮะนี่พอหญิงสาวคนนี้เธอก็รีบเข้าไปทำธุระในห้องน้ำนะครับ
ผ่านไปสักประมาณสองนาทีได้นะครับ เธอก็วิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว เหมือนกับตกใจอะไรบางอย่าง
นี่ครับ วิ่งอย่างตกใจออกมาเลยนะฮะ แล้วก็จะเห็นผู้ชายที่เข้าไปก่อนคนแรกอะนะครับค่ะ
เดินตามออกมานะฮะ เดินออกมานี่นี่เดินออกมานะครับ แล้วเลี้ยวไปทางนู่นฮะ
ด้านหลังของห้องน้ำนะครับทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผู้คนก็แตกตื่นกันตอนนั้นนะครับ
นี่คนก่อเหตุตอนออกมานะครับ เดินเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ไปแอบถ่ายเขาในห้องน้ำมานะฮะ ห้าทุ่มครึ่งของคืนที่ผ่านมานะครับ
หญิงผู้เสียหายเอาภาพจากกล้องวงจรปิด เอามาโพสต์เพื่อเตือนภัยทุกคน
เข้าห้องน้ำตามปั๊มเนี่ยยิ่งกลางคืนต้องระวังตัวกันให้ดีนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเธอมารับเพื่อนที่สามโคก
แล้วก็แวะจอดรถในปั๊มเพื่อเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว
พอเดินเข้าไปข้างในเนี่ยห้องน้ำมีอยู่แปดห้องหนึ่งในแปดห้องเห็นแล้วว่าประตูมันปิดมีคนเข้าอยู่เธอเลือกใช้ห้องในสุด
เพื่อไม่ให้ติดอยู่กับห้องที่เขาใช้อยู่ก่อนเอาห้องไกลหน่อยทำธุระอยู่เนี่ยรู้สึกเหมือนกับมีคนมาเข้าห้องน้ำ
แล้วมาเข้าห้องที่ติดกับเธอ ทีนี้เธอบอกว่าเธอเป็นคนระมัดระวังตัวอยู่แล้วนะ
เธอก็มองมองไปดูข้างบนนะฮะของห้องน้ำตลอดนะฮะ
เห็นมือผู้ชายค่อยเอาโทรศัพท์มือถือเลื่อนเลื่อนมา
พ้นขอบกำแพงกั้นห้องน้ำรู้ทันทีว่าถูกแอบถ่าย
ตกเป็นเหยื่อคนโรคจิตตอนนั้นก็พยายามตั้งสตินะฮะ
แล้วก็รวบรวมสติตัดสินใจนะแต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อย
เปิดประตูห้องน้ำวิ่งออกไปเพื่อมาหาเพื่อนนะฮะ
จะได้เรียกเพื่อนเนี่ยให้ช่วยจับคนโรคจิตแต่พอมาถึงไม่ทันแล้วครับ
ไม่เจอตัวนะฮะก็เลยไปบอกพนักงานปั๊มขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เห็นนะฮะก็เลยเอาภาพเนี่ยไปแจ้งความตำรวจที่สพสามโคกแล้วนะครับ
ให้ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
พอหนูเข้าปุ๊บเหมือนมีคนมาเข้าห้องน้ำห้องข้างหนู
แล้วหนูเป็นคนที่เข้าห้องน้ำปั๊มหรืออะไรอย่างนี้
จะสังเกตข้างบนอยู่แล้วจะมองข้างบนอยู่แล้ว
คราวนี้พอมองไปปุ๊บก็เห็นเหมือนเขายื่นกล้องโทรศัพท์มือถืออะค่ะ
ยื่นมาถ่ายถ่ายพอถ่ายปุ๊บเราก็เริ่มแอบเริ่มก้มแล้ว
เพราะว่ามันเป็นที่นั่งยองค่ะหนูก็เริ่มปิดแล้ว
คราวนี้หนูก็เลยตัดสินใจว่าแบบไม่กรี๊ดไม่อะไร
เพราะในห้องน้ำไม่มีใครเลยมีหนูกับเขาสองคน
กลัวแบบว่าถ้าแบบว่าทำอะไรไปหรือกรี๊ดอะไรไป
ก็เลยรีบวิ่งออกมาหาเพื่อนที่จอดรถรออยู่ข้างนอก
หนูอยากเตือนผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำด้วย
พอคิดดูขนาดที่สาธารณะค่ะ
แล้วห้องน้ำก็แบบควรดูให้ดีก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าอันตรายมากเราไม่รู้ว่าเขาเอาคลิปเราไปลงเว็บ
หรือเอาไปทำอะไรหรือเปล่าอะค่ะใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเหมือนมีคลิปหลุดไป
ก็เป็นผลเสียต่อเราด้วยใช่ค่ะก็อยากให้ตำรวจจับได้ค่ะ
คือพื้นที่ห้องน้ำที่ปั๊มตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คือถ้าเดินออกจากห้องน้ำหญิงแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ย
มันจะทะลุไปด้านหลังของห้องน้ำผู้ชายได้
ก็เป็นลักษณะปั๊มมันเหมือนกับห้องน้ำที่ปัสสาวะผู้ชาย
มันจะเดินทะลุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พนักงานปั๊มบอกว่า
ส่วนใหญ่คนขายของในปั๊มจะเก็บร้านกลับบ้าน

ตอนนั้นก็เลยไม่มีใครที่จะทันเห็นเหตุการณ์ทันจับคนร้ายสพสามโคกตามตัวอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะฮะที่เขาไปแจ้งความแล้ว
ถ้าท่านไม่ใช่ ท่านไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ย
ก็รีบไปพบตำรวจเพื่อจะบอกว่าเข้าห้องน้ำผู้หญิงทำไมก่อนหนึ่ง

จังหวะผมแค่แบบไปซ่อมไฟเป็นช่างไฟ
หรืออะไรยังไงคุณก็รีบไปพบตำรวจ
แต่หญิงสาวคนนี้บอกว่ามองขึ้นไปเนี่ย

ตอนย้อนกลับมาไม่เจอแล้วไปดูกล้องวงจรปิด
อ้าวผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปก่อน
แล้วพอเธอวิ่งออกมาเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินออกมา
เข้าไปห้องน้ำผู้หญิงทำไม นี่ อืม นะ